คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู
มนุษย์ดูหนังพอดแคสต์ รายการคุยหนังเป็นกันเอง ที่จะพาคุณดำดิ่งไปสู่โลกของภาพยนตร์
สวัสดี จ้าอ้าวเฮ้ย ไม่สวัสดีแล้วแบบถอนหายใจคืออะไร อ่า สวัสดีครับ
เศร้าอะ เราก็เดินทางมาถึง อี พี สุดท้ายแล้วป่ะ ทำไมอะ อย่าพูดว่า อี พี สุดท้าย
แล้วมันไม่สุดท้ายเหรอพี่ แปลว่าเรายังมีต่อ ยัง ใช่
หลังจาก อี พี นี้ เรา อาจจะแอบแบบ แอบแวบไป หน่อยนึงacting acting acting เป็นการ แสดง

ไม่ก็แบบว่าทำซึ้งไงแบบว่า อี พี สุดท้ายของซีซั่น ทำซึ้ง
ไม่ไม่อย่าอย่าพูดให้เป็นลางไง อ๋อเหรอ

ถ้ายังไม่เบื่อหน้ากันเนาะ เออ แต่ว่าว่า
แต่ว่า อี พี นี้เกี่ยวกับ อะไรเอ่ย อืม
อี พี นี้ก็เนื่องจากว่าช่วงในสถานการณ์ทุกวันนี้
มีการถกเถียงและพูดถึงเรื่องประเด็นของ

โลกโซเชียลได้ถกเถียงกันเรื่องประเด็นของความแมสของหนัง

ว่ามันมีผลกระทบกับโรงหนังกับการฉายกับวงการกับคนดูยังไง

ก็พูดกันบ่อยเหลือเกิน mass บ้างอินดี้บ้าง พูดกันบ่อยเหลือเกิน
ถกกันมาเท่าไหร่ละหลายหลายเดือนหลายปีแล้วเนาะ
กูว่าเป็นนานเลยอะแบบมีความสิบปีอะ

วันนี้ก็เลยชวนมาชวนคุยว่าไหนๆเขาก็คุยกันแล้วก็ดูเป็นเรื่องแบบที่ยัง

คิดว่าปีหน้า สองพันยี่สิบสี่ ก็ยังคุยกันอยู่
หรือสอง พันสามสิบ ก็ยังพูดอันนี้อยู่แน่นอน

อเหมือนปัญหาโลกแตกเหมือนไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน

ก็เลยชวนคุยเรื่องนี้ว่าแบบเอ๊ะตกลงแล้วหนังแม

ซึ่งมันก็จะเป็นต้องบอกว่ามันก็เป็นเป็นความคิดแล้วกัน

ซึ่งมันก็ไม่ได้มีถูกหรือผิด หรือว่าใช่หรือไม่ใช่

เอาเป็นว่าเล่าสิ่งที่เราพอจะรู้มา

กรณีนั้นมันคืออะไรกรณีที่เขาเถียงเถียงกัน

หนังแมสเนี่ยมีพื้นที่
ในการฉายเนี่ยมากกว่าหนังอินดี้
ก็คือหรือหนังหรือหนังที่แบบว่า

ห้างห้างหนึ่งแล้ว เราก็ค้นพ้ บว่า โอ
เราเรากะว่าจะไปดูหนังเรื่องหนึ่ง อ่า
แต่ปรากฏว่า ทั้งโรงคือ

หนังใหญ่ และอีกสองโรงเป็นหนังเล็ก
มีรอบไหนมีรอบตอนแบบสิบโมงเช้า
หรือตอนกลางคืน แล้ว
ทีก็แบบสี่ทุ่มอะไรเงี้ย เออสี่ทุ่มหรือไม่บางทีก็แบบมีแค่สิบโมงเช้ากับเที่ยงแล้วจบ

ก็คือมีทุกมีทุกครึ่งชั่วโมง จ้ะ ไล่มาเลย คือเรียกว่าตื่นนอนหลับแล้วตื่นไปแบบสามตื่นอะ มีตั้งแต่ หกโมงเช้าไปจนถึง ตีหนึ่ง

เออมันมันเป็นเรื่องของแบบว่าทางเลือกให้เราแล้วกันทางเลือกมันมีน้อยลง อืม

หนังอินดี้หรือหนังเล็กๆเหล่านี้ได้ฉาย เท่าเทียมกับหนัง mass mass หนังใหญ่ๆ อืม
คือคือพอมีการถกเถียงเงี้ยเราก็เลยมาตั้งคำถามกันว่าแล้วแล้วอะไรล่ะ คือข้อกำหนดของการเป็นหนัง mass แล้วก็หนังอินดี้ ใช่ ใช่
คืออย่างนี้เอาอย่างนี้ก่อนแล้วมันมีคนที่พูดว่าอย่างนี้ด้วยพูดว่าเอ้าโรงหนังก็ถูกแล้วนี่เขาก็ทำธุรกิจไงใช่ไหมเขาก็ต้องเอาหนังที่มันดูมีโปรเทนเชียลในการทำเงินมาใช้

เขาก็บอกก็ถูกแล้วไงที่มันควรจะเป็นพื้นที่ของหนังแมส อืม
แล้วหนัง mass คืออะไร อยากรู้ ใช่ อ่าแล้วหนังอินดี้คืออะไร
ถ้าเอาตามหลักการนะ ตามการร่ำเรียนกันมา อืม
การร่ำเรียนที่ เราได้ได้ร่ำเรียน เด็กเรียน ฟิล์ม เด็กเด็กเรียนฟิล์มอะไร เอ่ย เรียนเรียนกันมาก็คือว่า
หนังแมส ก็คือหนังที่มีทุนสร้างสูง
ก็คือเขาจะวัดจากที่ทุนไว้ก่อนเลย ใช่
อย่างหนังในสตูดิโอต่างๆอย่างนี้ใช่ไหมใน อะบ้านเราเอยฮอลลีวูดเอยอย่างเงี้ย อืม
ก็กี่ล้านกี่สิบล้าน กี่ร้อยล้านก็ว่า อย่างเช่นแบบสิบล้านafter
อาจจะเป็นหนัง mass แล้วก็ได้ ใช่ใช่ใช่ใช่
คือก็คือมีมีทุนมากพอสมควรถึงจะเรียกว่าหนังใหญ่หนังแมสใช้ทุนสร้างสูง อ่าอ่า
ซึ่ง ตรงข้ามก็คือหนังอินดี้ก็คือจะเป็นหนังที่หนังอิสระส่วน
ทุนน้อยอาจจะ ทำ อาจจะทำกันเองอาจจะเป็นค่ายเอาจจะ มีแบบ
ล็กๆ อะไรอย่างเงี้ย เออหลัก หลักแสน หรือ มีแค่ล้านเดียว
ก็ว่ากันไป เออ อย่างเงี้ยคือหนังอิสระหนังอินดี้ เอออะไรอย่าง งี้โอเค
นั่นคือเป็นแบบอะที่ที่ร่ำเรียนมาหลักการที่ร่ำเรียน
ก็คือแบบก็มีเท่านี้ก็ทำเท่านี้

ทำด้วยตัวเองบ้าง ค่าย มีเงินน้อยแค่นี้ บ้างอะไรอย่าง ก็จะเงินน้อย อ่าโอ เค
อะอันนี้คือตามหลักการตาม ตามบทเรียน หลักสูตรการศึกษาตามหลักการนะ ทุกคน ใช่
แต่เราต้องบอกว่าในยุคนี้ด้วยความที่มันมีความหลากหลาย
แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆ หรือว่าการตลาดต่าง

ปัจจัยมันก็ทำให้แบบว่าไม่ได้มีแค่เรื่องของทุนละ ใช่

มันมีเรื่องของแบบผู้กำกับ เรื่องของ cast อ่า

ใช่ เรื่องของแบบว่าแพลตฟอร์มอีก
เออ หรือแบบอาจจะไปถึงแบบวิธีการนำเสนอ สไตล์อะไรอย่างเงี้ย ถูกปะ อืม
ท่าทีที่แบบว่าเออคือมันมีความหลากหลายแล้วก็

ทุกวันนี้มันจึงอาจจะไม่ได้แบบเป็น mass indie ในความหมายที่เป็นเรื่องทุนอย่างเดียว
ใช่มันมันก็เลยยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าพอมันมีความหลากหลายมากขึ้น

หรือบางทีหนังที่ทุนเยอะอย่างเงี้ยในยุคนี้มันอาจจะเป็นหนังอินดี้ก็ได้นะ

หรือหนังบางเรื่องที่แบบดู mass มากแต่จริงๆแล้วทุนอาจจะน้อยมาก
เทียบ เท่ากับ เทียบเท่ากับหนังหนังทุนอินดี้เลยก็ได้ เอ อ่า ใช่ใช่ใช่ ก็

อะไรคือการที่เราจะมาแบ่งแยกได้ในยุค

หรืออะไรคือการที่เราบอกว่าอ๋อเพราะหนังเรื่องนี้ฉาย
แล้ว เราที่ฉันที่เป็นโรงหนังฉันต้องบวกเงินอีกยี่สิบบาทอะไรอย่างเงี้ยหรอไหม เออ

ถูกไหมอยู่ในค่าย มีทุน ที่ค่อน ข้างสูง เพราะว่ามันก็มีค่ายมีทุนที่ค่อนข้าง สูง
ถ้าเทียบกับ average เออ อื่นๆ มันก็เลยรู้สึกว่า เอ้ยเนี่ย แล้วเราจะเราจะมาหา solution หรือหาอะไรกันตรงกลางได้ไง นี่ก็เลยคิดว่า สุดท้ายแล้วมันน่าจะเป็นเรื่องของแบบ มุมมองของใช่ใช่
แต่ละคนปะ ที่มองมัน ที่มันจะที่มัน ปั จเจกถูก ปัจเจกมากๆทุกวันเนี้ย คำว่าmass กับ

ซึ่งในการพิสูจน์สิ่งนี้เราจึงจะยกตัวอย่างเว้ย

ต่างๆให้ รู้ว่าแต่ละคนแม่งมองไม่เหมือนกันจริงๆนะเพื่อมา
ใช่แบบว่าเรามองอย่างหนึ่งโรงหนังอาจจะมองอีกอย่างหนึ่งใช่

ในคนสิบคนน่ะมองหนัง mass อินดี้ไม่เหมือนกันหรอกเราว่า
ถูกต้อง มาเริ่มกันเลยไหม อืม

เหมือนเป็นหนังหนังหนังเป็นหนังค่ายแล้วกัน ทุกคนน่าจะได้ดู หนังค่าย

อันนั้นก็อาจจะดูเป็นหนังหนังใหญ่หนังแมสหน่อย
แต่มันก็จะมีแบบหนังแบบฮีโร่ที่แบบเล็กๆน้อยๆอะ
ใช่ที่มันมาแบบว่าที่ไม่ได้มีการโปรโมทเยอะ

คือหนังซูเปอร์ฮีโร่สมัยก่อนอะ มันไม่ได้เป็นหนัง mass ด้วยด้วยความเป็นซูเปอร์ฮีโร่ของมันเลยเว้ย อืม

แต่ทุกวันนี้ หนังซูเปอร์ฮีโร่หรือหนังมาเวลถูกมองว่าเป็นหนัง mass ด้วย

หนังใหญ่ที่แบบทุกคนต้องดูอะไรเงี้ย
นี่ก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ย โอเคแล้ว แล้วถ้าอย่างนั้นมันเป็นความผิดใครอะ
นี่ว่านี่ว่าถ้าสำหรับเคนนะ สำหรับเคนนะแค่เคนคนเดียว just เคนนะ เออ เอางี้
อยากอยากให้คนฟังคิดตามไปด้วยนะ ว่าสำหรับ ตัวเองอะเออลองคิดตามว่า
สำหรับตัวตัวคุณอะ คิดยังไงสำหรับเคนเคนรู้สึกว่า มันมีความใหญ่ เออ
ทุนสูง แน่นอน แล้ว เออทุนสูงแน่นอน แต่ถ้าถามว่าในเรื่องของแบบว่า
อ่าเนี่ยเราต้องมานั่งตีความอีกว่าไอ้คำว่าท่าทีที่แบดเนี่ย เออ
เข้าใจปะ เพราะว่าเหมือนเหมือนสุดท้ายแล้วแบบ คืออะไรเว้ย
เฮียรู้สึกว่ามันมันมีธีมที่มันชัดของมัน อย่างนี้คือมันใหญ่
วิธีวิ ธีการเล่าเรื่องแล้วก็แบบว่า องค์ประกอบต่างๆด้วยด้วยด้วย Costume
ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย มันก็ไม่ได้แบบว่า ตรงตามแบบขนบธรรมเนียมความ

มีแต่คุยกันน่ะมีแต่แบบฉากคุยคุยกัน

มีเออมีเรื่องเรื่องหลาย ๆ อย่าง
เรื่องแบบศิลปะเรื่องการเมืองที่เออ แทรกซ้อนเรื่อง เออ

เพราะในใน Black Panther ภาคนี้มันก็มีอะไรที่ที่มันต้องเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก

ที่นักแสดงที่เสียชีวิตไปแล้วเขาก็ต้องมาเปลี่ยนบทเปลี่ยนอะไร
แล้ว เคนก็รู้สึกว่าหลายๆคนอาจจะไม่ชอบแต่เคนอะชอบ อืม
เพราะเคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยคือจริงๆชอบ Black Panther ตั้งแต่ภาคแรกแล้ว

เขาเล่าเรื่องโดยที่เขาไม่ต้องสนใจในจักรวาลแบบอเวนเจอร์จักรวาลใหญ่อะ อื
เหมือนเหมือนถ้าพี่เฟรมสังเกตอะเขาจะเล่าในแบบแค่ใน setting ของเขาในโลกของวากันดา
พยายามไม่ไปแตะแบบจักรวาลใหญ่ที่เกี่ยวกับตานอสเกี่ยวกับนู่นนี่นั่น

มันเลยไม่ได้มีจุดที่มันจะต้องแบบไปสนใจ part Avenger
เพราะว่า part Avenger คือความ mass ที่แท้จริงสำหรับเคน
ที่แบบว่าเขาจะทำทุกอย่างเพื่อเสิร์ฟแบบเออ
มีฉากแอค ชั่น ติดต่อกันอย่างยาว เออใช่ แต่ว่า
กันนะมันจะเป็นผู้กำกับก็เป็นอีกคนนึงแยกออกมาอีกถูกปะ
เขาก็จะมี direction ที่แบบเออคอนเซ็ปต์เขาชัดเจน อืม
ความชนเผ่าความแบบว่าเออประเทศเล็กๆที่ต้องการเป็นแบบว่า
เออแยกออกมาอะไรเงี้ยมันมันเลยรู้สึกว่า เอางี้ดีกว่า
ก็โศกเศร้ากันอยู่ครึ่งเรื่องอะ เรื่องเรื่องการจากไปของกษัตริย์อืม อะ
ถ้าให้ต้องพูดนะว่าว่ามัน mass ไหมสำหรับเคนมันก็ mass ในในจุดจุดหนึ่ง
เออมันก็มีความแบบ มีความเป็นตัวเองของมัน
Mass น้อยลง ใช่จะรู้สึกว่า เออ ใช่ไหม สมมติมึงตัด
ก็นี่แหละก็อย่างที่บอกก็คือว่าเนี่ยมันก็มีคนทั้งคนที่บอกว่า
แล้วก็แบบอะก็เศร้ากันอยู่นั่นแหละ
เออ ใช่ เดี๋ยวคนนั้นก็รำลึกคนนี้ก็เศร้าคนนี้ก็ อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต่อยกันสักที ไม่สู้กันสักที ไม่ไม่ต่อยกันสักทีไม่
เมื่อไหร่มันจะสู้กันวะ เอออะไรอย่างเงี้ย ไปสู้กันสิบนาทีสุดท้าย
ใช่ไหม หรือถ้าเกิดสมมุติถอดถอดความเป็นแบบ ต้องมีคนรู้สึกอย่างนี้
มันไม่ได้แต่งตัวเป็นแบบวากันดาเป็น Black Panther กันเนี่ย อืม
มันจะยังเป็นหนังมันจะยังเป็นหนังแมสอยู่ป่ะ อื
ท่าทีมันยังดูเป็นหนัง mass หรือฟอร์มยักษ์อยู่ไหม เออสมมุติเป็นเรื่องชนเผ่าเฉยๆอย่างเงี้ย
เออ เออไม่ต้องมีเป็นซูเปอร์ฮีโร่อะไรอย่างเงี้ย เออ
ยังรู้สึกว่าเป็นหนัง mass ไหม มัน มันก็อาจจะกลายเป็นหนังที่ แบบ
ชนเผ่าที่แบบรำลึกถึงกษัตริย์ที่จากไป แม่คิดถึงลูกลูกคิดถึงพี่ชาย เออ
อพอพูดอย่างนี้มันมันมันดูไม่ใช่ฟอร์มใหญ่ ใช่ป่ะ เพราะถ้าฟอร์มใหญ่มันก็ต้องมีแบบการ ใช่ไหม ใช่ไหม
ยิงระเบิดทหารเออรัฐอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ คือถ้าถอดถอดความแบบบางอย่างที่มันดูเป็นซูเปอร์ฮีโร่ออกไปอะ Black Panther อืม

แล้วเวอร์ชันจริงมันสามชั่วโมงอะพี่เฟรม เออ
แล้วเคนได้ไปดูในในที่เขามาฉายในสตรีมมิ่ง

ใช่ก็คือเป็นผู้กำกับอาร์ต อาร์ตตัวแม่ โคอี้
แล้วแบบอะแล้วเออเนี่ยเออ

เราก็จะได้เห็นแบบคนมีพลังพิเศษมายืนยืนคุยกัน
ออกไปตามหาเพื่อนทีละคนสองคน
แล้วก็ออกไปตามหาอันนู้นอันนี้

ใช่แล้วแล้วน่าน่าสนใจอย่างหนึ่งคือ

เพราะคนแฟนๆหรือหลายๆคนที่แบบเพื่อน

อุ้ยเดี๋ยวไปคุยกับกัปตันอเมริกาหน่อย สิอะไรเงี้ย มันไม่มีมันแยกออกไปของ

อความแบบว่าเล่าเรื่องสิทธิ

เล่นได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ย เออ เออ แต่

เออ เพราะไม่งั้นมันก็จะเป็น cast แบบสาย acting หมดเลยไง แต่พอเฮ้ย

ก็ยังดูเป็นอาร์ตอยู่อะไรอย่างเงี้ยเออมัน

มันเลยเป็นเส้นกั้นที่มันแบบโอ้ยากเลยยาก

หรือในมุมกลับหนังอย่างอันเนี้ย
เอ่อ Everything Everywhere All All at Once

หนังที่ชื่อ Everything Everywhere All at Once Everything Everywhere All at
ใช่ ซึ่งจริงๆอะเราคิดว่ามันไม่ได้ทุน
มันไม่ได้ทุนเหมือนหนังมาเวลเว้ยไม่ได้สูงขนาดนั้น

แต่ว่ามันมาในฟอร์มของหนังซูเปอร์ฮีโร่เลยเว้ยเข้าใจปะ อืม
ข้าม multiverse อะไรอย่างเงี้ย เออ อืม
มีการข้ามช่วงเวลาไปต่อสู้ไปบูบูบู
เผลอๆบูเยอะกว่า Black Panther ด้วย
ใช่บูเยอะบูเยอะ หลังๆนี่นัวเลยเออ
เสร็จแล้วมาท่าแบบเฮ้ยแต่ท่าแบบมาเวลเลยนะ
ถ้าแบบมีคาบ เวลา เออทุกอย่างอะไรเงี้ย โฉงฉางแบบฉึบฉับ อ้าวสู้กันแบบเออมิเช ลโยอะไรเงี้ยวิธี โปรโมท อะไรต่าง ๆมิเชลโยเออ
แล้ววิธีเล่าอะ ถามว่า mass ไหมถ้าไปดูจริงๆอะก็ไม่ mass แมนนะ
ก็หมายถึงว่าไม่ mass แบบไม่ mass แบบ ไม่ได้ mass จ๋า มันมีความอินดี้ มีความแบบเป็นหนัง art อยู่ในนั้นอ่าไม่ได้ mass จ๋า เออ เออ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

ก็ถูกแล้วแต่ในขณะเดียวกันน่ะก็อยากจะชี้เห็นว่าจริงๆในประเทศอื่นน่ะ
หนังอะไรอย่างเงี้ยที่แบบฟอร์มใหญ่ๆเพื่อมาหาเงินอย่างเดียว
แต่มันยังต้องแบ่งพื้นที่ลงให้กับหนังในบ้านเกิดตัวเอง
ไม่ว่าจะเป็นหนังทุนสร้างเท่าไหร่ก็ตามอะไรเงี้ย อืม
มันเหมือนเป็นทุนที่เอาไว้ช่วยคนทำงานในแวดวงนี้ ใช่ไหม ใช่
คือจะมีการเปิดพื้นที่ในการฉายหนังอะ
ให้หนังในบ้านในบ้านตัวตัวเองอะตลอดเวลาเว้ย
แล้วไม่ได้มาแบ่งว่าโอ้อันนี้หนังทุนสูงก็เอา เวลาไปเยอะเวลาไปน้อยอะไรเงี้ย น่าสนใจ
น่าสนใจเพราะว่าแปลว่าถ้าเราลองมองย้อนดีๆมันก็ไม่ใช่ความผิดของของโรงหนัง
เสียทีเดียว เสีย ทีเดียวเสียที เดียว
เพราะว่ามันก็มีเรื่องของของภาครัฐ
ของบริบทต่าง บริบทต่างๆ ที่แบบว่าจริงๆแล้วถ้าถ้าเกิดมันมีการช่วยเหลือตรงเนี้ย
มันก็อาจจะช่วยให้มันพัฒนาไปได้ เป็นเรื่อง บริบทของวัฒนธรรมการดูหนัง
วัฒนธรรมการดูหนัง อืม ในแต่ละที่ เออ อย่างที่อื่นถ้าเขามีโควต้าอย่างที่บอกอะนะ เออ
มันก็จะมีพื้นที่ให้เว้ย หนังจะแบบลับแลหรือดูยากแค่ไหนหรือจะอาร์ตแค่ไหนเงี้ย
เขาก็ยังมี มีรอบให้ ก็ยังมี มีรอบให้
มี ทุนให้ใน การไป วาง อืมไม่ได้ไปเบียดเบียดเบียนเขาอะไรเงี้ย
คือถ้าเกิดวัฒนธรรมการดูหนังมันมีเขาเรียกอะไรมีหน่วยหน่วยแต่ละหน่วยที่มันช่วยกันอะ
ให้พื้นที่กับหนังที่มันหลากหลายกว่าเนี้ย มันก็จะช่วยได้เว้ย
นี่ว่ามันก็อาจจะทำให้แบบ อ่าหนึ่งเลยคนดูเปิดกว้างมากขึ้น ได้ รู้จักหนังมากขึ้นเออ
คือถ้าเกิดมันเจอกับเรื่องหลากหลายมากพอมันไม่ มานั่งแบ่งชั้นกันไง อืมใช่
เพราะว่า ใช่ ใช่ มันจะหลากมันจะหลากจน จนเราแบ่งไม่ได้เว้ย
ใช่ใช่คือคือนี่รู้สึกว่าอาจจะเพราะว่าด้วยความที่เคนกับพี่เฟรมดูหนังเยอะ
เราเลยรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วเรามองหนังแต่ละเรื่องอะ ไม่ได้ไปเปรียบเทียบกับหนังเรื่อง อื่นอะ ใช่
เรามอง ใช่หนังเรื่องนี้คือหนังเรื่องนี้ ถ้ามันไม่ดีก็ไม่ดีเพราะตัวมัน หนังเรื่องนี้ก็คือหนังเรื่องนี้
ไม่ได้ไปเกี่ยวว่าไม่ดีเพราะว่าเป็นแบบไหน เออ

มันเหมือนเป็นคำที่จริงไม่ควรมาพูดกันแล้วในยุคนี้
ใช่เพราะ มันอาจจะดูเชยด้วยนะในในบางมุมสำหรับเรา
เรารู้สึกว่ามัน เชยแล้วเพราะว่าเราแล้วยังไงสุดท้ายแล้วหนังมาเวลก็อินดี้ได้ ใช่

อยู่ที่มุมที่เรามองหนังเรื่องนั้นๆไงว่ามันจะมองมันยังไงเว้ย
มองให้มัน mass มันบางทีมันก็ mass ได้เว้ย
หรือมองให้มันอินดี้บางทีบางเรื่องก็อินดี้ได้
ตอนนี้รู้สึกว่าถ้าถ้าเราตัดสินหนังแค่จากจากจากโลโก้จากชื่อค่ายหรือจากอะไรเงี้ย

เหมือนเราแบบเราเป็นคนขี้ตัดสินเกินไปเราโดยที่เรายังไม่ได้เปิดดูข้างใน
เลยว่า หน้าปกมันอาจจะเป็นอย่างหนึ่งแต่ข้างในมันอาจจะดีก็ได้ถูกปะ เออแบบ อืมอืม
จริงอีกตัวอย่างหนึ่งที่ตลกในช่วงนี้นะที่ได้ยินมาก็คือว่า
เป็นเจ้าแห่งการทำหนัง mass นะเว้ย ในยุคหนึ่งอะ ก็คือ ทำ
หนัง mass มาตลอดเลยแหละหนังมันอะพูดงี้หนังทำเงิน
หนังที่ใช้ทุนสร้างสูงและทำเงินสูง เออ ซึ่งเขาก็ทำต่างๆมามากมาย
จอ อี ที นั่นนี่ ใช่แต่ว่าเด็กยุคนี้ Everything ที่ทุกคนต้องรู้จัก
ก็ไม่ค่อยรู้จักสปิลเบิร์กแล้วไง ใช่ กลายเป็นว่าเด็กยุคเนี้ย
สปิลเบิร์กในมุมมองของเด็กยุคนี้เป็นผู้กำกับที่แบบ เอออิน อินดี้
ทั้งที่ในยุคแบบ เราหรือเออพวกเราก็คือแบบ มันคือขึ้นหิ้ง เออ
ที่แบบว่าเออต้องรู้จักอยู่ แล้ว เพราะ ว่าหนังเรื่องล่าสุดเขาเล่าเรื่องแบบ
เหมือนชีวิต การเป็นคนทำหนังของตัว เองไง เหมือนไบโอเหมือนไบโอ ประมาณนึง
เหมือน biopic ประมาณนึงอะไรเงี้ยเออเล่าว่าแบบอะตอนเด็กโตมายังไง
เข้าโรงหนังนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย เออ อืมเส้นทางการจะเดินทางมาเป็น
ผู้กำกับของเขาเป็นยังไง มันก็จะมีความเป็นส่วนตัว มันก็จะดูมีความ
แบบเป็นหนังดราม่านะหนังแบบ ชีวิตอะไรอย่างเงี้ย อะ ดูเป็นด็อก
Documentary เป็น bio ไปแล้ว ใช่ ใช่ แล้วทุกวันเนี้ยคือ Fabelmans อะไปฉายอะลงลงน้อยเว้ย
จะบอกว่าวันก่อนเนี่ยเคนจะไปดูอะเคนไปดูอะเปิดเจอโรงที่อ่า
ไอคอนสยามอะ รู้ป่ะมีแค่รอบเดียว แล้วเป็นรอบตอนเที่ยงเว้ย จริงปะ
เออนั่นแหละเอ้ยแต่ไม่ได้ไม่คิดว่ามันจะน้อยขนาดนี้เว้ย ซึ่งเป็น
ซึ่งมีแค่โรงเดียวแล้วก็รอบ เดียวด้วยนะ ซึ่งเคนไม่มีโอกาสเลย เหรอ เหรอ
เพราะเคนแค่เที่ยงเคนตื่นก็บ่ายโมงแล้วอะ
ยังไม่มีโอกาสได้ไปดูเลย Fabelmans เออเออ คือมันกลายเป็นว่าทุกวันนี้โรงอะ
ที่หนัง Fabelmans ซึ่งของสปิลเบิร์กนะเว้ยเข้าใจป่ะของสปิล อืมใช่
สปิลเบิร์กอะ เออกลายเป็นแบบให้รอบแบบหนังอินดี้อะ เป็นหนังอินดี้ไปแล้ว
เศร้าอะ ก็เราก็เลยเหมือนจริงๆมันเหมือนเป็นโจ๊กนิดหน่อยว่าแบบ เออ
เนี่ยขนาดสปิลเบิร์กที่ทำหนัง mass มาตลอดอะ ซึ่งจริงหนังเรื่องนี้ก็ใช้ทุนสูงนะเว้ย
ก็ยัง กลายเป็นหนังที่แบบดูอินดี้สำหรับคนทั่วไปอะ หรือว่ามันเฉพาะประเทศเรา
ก็น่าคิดนะ มันอาจจะเพราะแบบคนใครอยากจะไปดูหนังเรื่องแบบคน
เป็นไปได้เป็นไปได้ เล่าเรื่องชีวิตคนทำหนังวะอะไรเงี้ย
ดราม่าแบบ บาบิลอนก็พูดถึงชีวิตของนักแสดงคนทำหนังเหมือนกัน
วงการแบบยุค หนึ่ง ในยุคแบบที่แบบจากเปลี่ยนผ่านจากฮอลลีวูดยุคหนังเงียบมาเป็น อ่า
หนังเสียงมาเป็นหนังสีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็โฉงฉาง ซึ่งมันดูโฉงฉาง
มันดูน่าจะ friendly กับกับคนหมู่มากป่ะแต่กลับกลายเป็นว่ามันแบบ เออในในไม่ใช่แค่บ้านเรา ดูเฮฮา
ในต่างประเทศมันก็ดูเงียบ ๆซึ่งซึ่งน่าแปลกมากที่แบบใช่ใช่ใช่
หรือคนยุคนี้ไม่ไม่ชอบดูอะไรแบบนั้นกันแล้วช่วงช่างหอแต๋วแตก คือ
ถ้าเอาสเกลนะ มันก็สามารถพูดได้ว่าเป็นหนัง mass เว้ย อืม
เพราะว่าทุนเยอะเอ้ยทุนเยอะ เออ
กำกับโดยผู้กำกับมีชื่อเสียง
เล่นโดยนักแสดงที่ดัง ดังนักแสดงใหญ่มาก

ใช่ไหมเพราะปัจจัยมันมันคือปัจจัยที่ควรจะเป็นหนัง mass อะ

ใจน่าสนใจ ใช่ไหม ใช่ไหม
มันน่าแปลกที่แบบเออ อันนี้เอาในบ้านเรานะ
ในบ้านเราใน บ้านเรา ไม่ต้องไม่ต้องเอาต่างประเทศเนาะ เอาใน บ้านเรานะเออ

ใช่แล้วรอบฉายก็น้อยนะ แปลกนะ

เออแปลว่ามันคือ branding เนาะ
Branding ที่มันแข็งแรงของความมาเวลที่เขาสร้างมา อื

ซึ่งถ้าตามหลักการอะมันคือหนัง mass ด้วย
แล้วควรจะต้องแบบคนดูควรจะต้องแบบถล่มทลายเหมือนฟิลแบบพี่มากหรือฟิลแบบที่พี่โป๊ปเล่นชื่ออะไรนะ
เพราะเพราะอะบุพเพ เออ เออบุพเพอะไรอย่างเงี้ยมันควรจะต้องเบอร์นั้นเลยนะ
แต่ปรากฏก็ไม่ถึง ใช่ไหม เออ คือ เขาก็มีการปูโรงให้ให้ดู เยอะเหมือนกันถูกไหม ปูโรงฉายอะไรอย่าง เงี้ย

ซึ่งเธอกับฉันกับฉันเนี่ยตอนแรกอะฟอร์มที่มาคือแบบดูเป็นแบบแฟนฉันเลยนะ
คือถึงแม้ว่าจะไม่จะไม่คนที่เล่นจะเป็นหน้าใหม่ก็เหอะ
แต่ว่าด้วยท่าของมันท่าทีของมันเนี่ย

หนังทำเงินอะหนังต้องจะต้อง mass อะ อืม

ก็ได้เงินไม่มากเท่าเท่าที่ควร
ถูกไหม อืม อ่า ไม่ได้ feel แบบโกยไปหลายร้อยล้านเหมือนหนังแบบ

เพราะว่าในความในความที่เหมือนจะ mass ของมันอะ
ถ้าไปดูหนังจริงอะมันก็จะมีความแบบ
มันก็คือพูดเรื่องความรักของ ฝาแฝดผู้หญิง สองคน อ่าฮะ
เสร็จแล้วก็ไปรักผู้ชายคนเดียวกัน

เรียนรู้ก้าวข้ามผ่านวัยจากเด็กหญิงไปเป็นเด็กสาวอะไรเงี้ย อืม

ในขณะเดียวกันมันก็จะมีรายเขาเรียกอะไรล่ะ
ลายเซ็นหรือว่าบรรยากาศบางอย่างที่ผู้กำกับหน้าใหม่อะอย่าง

เขาสร้างขึ้นมาเขาก็จะมีวิธีเล่าของเขาเว้ย
ที่อาจจะไม่ได้แบบว่าเป็นสูตร สำเร็จ เอ โบ๊ะ บะ

มันจะมีเหมือนแบบทิ้งเวลาให้คนค่อยๆซึมซับบรรยากาศอะไรเงี้ย
ความรู้สึกของตัวละครเป็นยังไง

ไม่ได้บอกต่อไม่ได้แบบตามขนบ

ซึ่งมันก็จะมีทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบ อืม

พอมันมาถึงเวลาฉายจริงๆอะ

มันไม่ได้รู้สึกว่าหนังมัน mass ขนาดนั้น เออ
มันก็เลยเหมือนเป็นหนึ่งในกรณีศึกษาว่า

ตัวอย่างของการที่มันจริง ๆ แล้วมัน

เออหรือเราต้องต้องมาพูดเรื่องนี้กันไหม

ถียงเราเลยต้องมา เออ ชวนชวนคิดหน่อยหนึ่งว่าเออ

เพราะเนี่ยแม้แต่ตอนที่เราคุยกันอยู่ตอนนี้เราก็ยังรู้สึกว่า เราพูดกันไป ทำไมวะ เออ ใช่ปะ เออพอคุยคุยไปใช่ไหม มันเหมือนเออทำไม ทำไมต้องมาคุยว่าแบบ เออโรงหนังก็ต้องการหนัง mass สิ หนังอินดี้จะมาอยู่ในโรง แล้วยังไงวะ
หนังได้ยัง ไงอะไร เออแล้วเพื่ออะไรอะเรายี่สิบนาทีที่เราพูดไป เพื่ออะไรกัน เออ เห็นไหมใช่แบบ นี่ไงมาพูดเพื่อให้ เห็นว่าจริงๆอะ เราไม่ต้องคุยกันเรื่องนี้แล้วเว้ย

บางทีเป็นเรื่องมุมมองส่วนตัวประสบการณ์ส่วนตัว ความเข้าใจส่วนตัว แทบทั้งสิ้น อืม
ถูกต้อง แล้วนี่ก็รู้สึกว่าแบบ ไม่อยากให้ไปแบบแบ่งอะไม่อยากให้ไป judge หรืออะไรเงี้ย เออ
เพราะรู้สึกว่ายิ่งเราจัดมากเท่าไหร่มันก็ยิ่งมีผลกับโรงหนังด้วยนะ
เอาหนังแบบมา เวลมาฉายเยอะๆสิอะไรเงี้ย ใช่ ใช่

ถ้า you คิดอย่าง นั้นมันก็ จะมีแต่หนัง ฮีโร่เว้ยหนังมาเวล ฉายหนังมาเวล
เว้ยแต่ถ้า you มองว่าแบบเฮ้ยเราลองไปดูหนังอะไรอย่างงี้กันไหม เออ
มันไม่ใช่หนัง mass หรอกมันก็คือหนังเรื่องนึงแบบเฮ้ย

แล้วถ้ากระแสมันเป็นอย่างเงี้ยมันก็อาจจะทำให้แบบว่าเออ
เห็นปะ อาจจะมีรอบมากขึ้น
เรื่องมันอาจจะมีความแบบ ไม่อยากพูดอะ
แต่ว่ามันอาจจะมีความ mass ที่เราแบบต้องการอยู่ ก็ได้ไงอืม
ใช่ แล้วนี่รู้สึกว่ามันมีแต่ยิ่งดีและพัฒนานะ ถูกไหม
ถ้าเกิดเราไม่ได้ไปตัดสินว่าหนังเรื่องไหนเป็นแบบไหน
โดยที่เราแค่แบบว่าแค่ just ไปดูมัน
เออไปดูมันไปดูมันว่าแบบมันมีอะไร
ซึ่งจริงมันก็เป็นเรื่องที่พูดมาทุกเทปเลยเนอะ
พูดว่าไปดูก่อน ไปดูก่อนแล้วค่อยคิดกับมันว่าเออ ใช่
ยังไงนะ ชอบไม่ชอบ ดีไม่ดีมีอะไรที่เชื่อมโยงกับเราไหม
หรือมันจะทำให้เราได้อะไรจากมันบ้างอย่างนี้
เหมือนกับว่าสุดท้ายแล้วถ้าถ้าเกิดเราแบบ
ถ้าเกิดเราเปลี่ยนความคิดของแบบคนหมู่มากได้
ถ้าแบบว่ากระแสความคิดมันมันเริ่มดีขึ้น
นี่ว่ามันก็จะทำให้มีทางเลือกของหนังมากขึ้นไปด้วยนะ
เพราะโรงหนังเองเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเอาเรื่องแบบนี้มาคนทุกคนก็ดูนี่หว่า

เอาหนังที่แบบท่าที ดูแบบไม่ได้ทุนเยอะเอ้ยคนก็อาจจะดูก็ได้ ใช่
เพราะคนเริ่มดูหนังกันแบบได้แบบหลากหลายมากขึ้น
จริงมีหนังหลายเรื่องทุกวันนี้นะ ที่ไม่ใช่หนังที่อยู่ในคำนิยาม mass อะไรเงี้ย อืม
มันมีหนังหลายเรื่องที่ดูเหมือนจะอินดี้แต่ พอไปฉายแล้วคนเต็มทุกรอบนะเว้ย อืม

เนี่ยมันก็คืออีกหนึ่งแบบว่าแบบเอานี่ไงมันไม่ใช่ว่าแบบพอหนังอินดี้ที่เราคิดว่ามันอินดี้อะ
ไปฉายปุ๊บแล้วมีคนดูแค่สองคน อื
บางเรื่องมันมีคนดูเต็มโรงเว้ยแล้วเต็มแบบเกือบทุกรอบเว้ย เอ ใช่

สมมุติเป็นหนังพูดเรื่องแบบชีวิตพ่อลูกความสัมพันธ์ในอดีตเนี่ย

แต่แม่งหนังแบบเนี้ยคนดูเต็มโรงเกือบทุกทุกรอบเว้ย
มันแปลว่าอะไรมันแปลว่ามันเป็นอะไรตอนนี้อะไรมันก็เกิดขึ้นได้เว้ย ใช่ มัน

นั้นจุดนี้เคนพูดไม่ได้แล้วนะว่าแบบ จะจะ
จะตอบพี่เฟรมว่า mass หรือไม่ mass มันก็ไม่ได้แล้วพูดไปมันไม่ได้อะไร ถูกปะเออ

มันก็เป็นหนังเรื่องหนึ่งที่แบบเออมีคนดูเยอะก็ดีแล้วนี่
ใช่ไหม หรือหนังเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไรเออ
ใช่ นี่รู้สึกว่าเออสิ่งเนี้ยสำคัญกว่าว่าหนังเรื่องนี้เกี่ยวกับ

เรามาดูเพราะว่าเรื่องนี้มันพูดถึงเรื่องนี้ที่เราสนใจ
หรือเป็นสิ่งที่เราชอบประเด็นที่เราชอบ
พล็อตที่เราแบบเอออยากดูอะไรอย่างเงี้ย

มันก็จะเห็นว่าโอ้มันมีอีกเยอะแยะเลยอะ
ที่เหนือไปจากเหนือจากคำว่า mass กับอินดี้อะ
ใช่มันมันมันมีมากกว่านั้นอีกเยอะอะ เออ
แบบสุดท้ายก็ไม่ได้บอกว่าต้องดูหนังอินดี้ให้เยอะขึ้นหนังอาร์ตให้เยอะขึ้นไม่

แค่รู้สึกว่า ให้ให้ดูได้ทุกรูปแบบ ดู

คือจริงๆชอบไม่ชอบอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องที่แบบปกติอยู่แล้วเว้ย ใช่

สิทธิ์ที่จะชอบหรือก็ไม่ชอบก็ได้ เพียง
เพียงแต่ว่าอย่าไปหมกมุ่น
กับ คำนิยามบางอย่างมากเกินไปเว้ย
มันจะทำให้เราพลาดอะไรไปเยอะ

ดังนั้นไปดูเถอะ ไปดู

ไปดูเถอะดูหนังดูซีรีส์ดูละครดูอะไรอย่างเงี้ย
ที่เป็นเรื่องเล่าที่เป็น visual อย่างเงี้ย
เราว่าทุกเรื่องมันก็มีอะไรที่จะ แมสสำหรับเรา

แต่ในขณะเดียวกันไอ้ความอินดี้ที่เราเห็นในเรื่องเล่าพวกนั้นน่ะ

ถึงจุดหนึ่งอะไอ้สิ่งที่อินดี้นั้นอะมัน mass

มันก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรที่อินดี้หรือเข้าใจยากเลยนี่หว่า

ให้สมกับรายการมนุษย์ดูหนัง
เถียงเถียงไปเถอะ ไม่เพราะเพราะว่ากลัวไม่ได้ไปเถียงด้วยแล้ว ไง ก็เถียงเถียง เถียง ก็เถียงไป ไม่ก็เถียงก็ได้ถ้าอยากเถียงก็เถียงเออ เพราะเราก็ไม่เถียงด้วยนะ แต่ ถ้าใครมีอะไร
แล้วก็มาถึงช่วงสุดท้าย แล้วก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้าย
เรามีอะไรอยากฝากบอกคนดูของเราไหมว่าแบบเทปสุดท้ายแล้ว
จริงเราว่าจริงๆคนดูก็ขี้เกียจฟังแล้วเหมือนกัน

แต่ถ้าไม่ตั้งใจฟังก็พูดพูดได้ละ

นั่นแหละจริงๆมันก็เหมือนเมื่อกี้ที่ที่ที่พูดจบไปเนอะ
มันคือการบอกว่าหนังทุกเรื่องมันมีอะไรสำหรับเราอยู่เสมอแหละ
อยู่ที่ว่าจะหามันเจอหรือเปล่าหรือเราไปอคติกับมันก่อนหรือเปล่าไง
ถ้าเราแบบวางอคติแล้วเราไปเปิดใจดูมันอะ
เราอาจจะเจออะไรที่มันแบบทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนเว้ย

เราก็มองว่ามันจะทำให้ healthy กับเราเองในฐานะคนดู

ใช่ใช่ใช่ เพราะว่าชีวิตทุกวันนี้โลกมันก็แบบ
ดราม่าเยอะพอแล้วเราว่า อย่าอะไรที่มันแบบเออละวางได้หรือ เข้าใจกันได้บ้างก็ เข้าใจกันเถอะอืม อะไรที่คอมโพไมซ์ได้หรือทำให้มัน
Going ได้เราก็เชียร์ให้มันเป็นอย่างนั้น ทุกอย่างไม่จำเป็นต้องแบบว่าต้องเป็น ต้องตามทันต้องเข้าถึงต้องเทรนต้องอะไรตลอดเวลา
เรารู้สึกว่าเออมันมีเราว่า
สำหรับเราการดูหนังอะมันก็จะย้อนกลับมาที่ concept เดิม

เพราะฉะนั้นเราก็ดูหนังด้วยความรู้สึกแบบนั้นสิ

ใครที่อยากจะติดตามมนุษย์ดูหนังของเรา

ใช่ ครับ สำหรับภาพเคลื่อนไหว ในซีซั่นนี้

ครับผม ฝากด้วยครับ อืม

รอพบกันอีกไม่นาน อีกไม่นาน

ขอลาไปก่อนแล้วกันครับ